การเปลี่ยนตัวรัชทายาทของซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน
เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์จำนวนมากบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับ
แต่ว่าการเปลี่ยนตัวรัชทายาทในครั้งนี้ไม่ได้ทำให้มีการจับตาไปที่การเปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจและสังคมของซาอุดีอาระเบีย
ที่อาจจะมีขึ้นในอนาคตเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดีอาระเบียกับประเทศต่างๆตะวันออกกลาง
โดยเฉพาะศัตรูอย่างอิหร่านและกาต้าที่ความขัดแย้งระหว่างกันเป็นปัจจัยสำคัญที่สั่นคลอนเสถียรภาพของภูมิภาคตะวันออกกลาง
นี่คือภาพของสมาชิกราชวงศ์สะอูด
และสมาชิกระดับสูงจากสถาบันทางศาสนาของซาอุดีอาราเบีย
เจ้าชายโมฮาเมดบินซาวมาน พระชนมายุ สามสิบเอ็ด พรรษา
รัชธาญาติองค์ใหม่ของซาอุดีอาราเบีย
หลังจากเมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีซาวมานบินอับดุลอาซิส
ทรงประกาศแต่งตั้งให้เจ้าชายโมฮาเมดพระราชโอรสเป็นราชทายาท
แทนที่เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินนาเยฟ พระราชภาติยะหรือหลานอาวัย ห้าสิบเจ็ด พรรษา As Saudi, we are very uh, excited about this. ชาว
ซาอุดีอาระเบียคนนี้บอกว่าตื่นเต้นกับความเปลี่ยนแปลง เขาดีใจที่จะมีคนรุ่นใหม่เป็นผู้นำ
สอดคล้องกับยุคสมัยที่ประชากรร้อยละเจ็ดสิบของประเทศอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปี
ส่วนชาวซาอุดิอาระเบียอีกคนบอกว่าในฐานะพลเมือง เธอสนับสนุนการตัดสินพระทัยทุกเรื่องของกษัตริย์ซาลมานว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
รามี่ คูรีนักวิจัยอาวุโสจากสถาบันอิสซามเพื่อนโยบายสาธารณะและกิจการระหว่างประเทศในกรุงเบรุตของเลบานอน
มองว่าการเปลี่ยนตัวรัชทายาทไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน เพราะก่อนหน้านี้เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน ถูกวางตัวไว้ในฐานะรองรัชทายาทและตำแหน่งสำคัญ
นับตั้งแต่กษัตริย์ซาลมานขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Any change. We don't know what are the internal.
แต่สิ่งที่ยังไม่ รู้คือมี ผล ก ระทบทางการ เมืองภายใน ราช ว งศ์ ซาอุดอย่า งไรบ้าง จากการแต่ง ตั้ งครั้ง นี้ Consequences politically of this appointment, whether a lot of the older princes will be upset that
บรรดาเจ้าชายที่อาวุโสมากกว่าจะรู้สึกไม่พอใจหรือไม่จากการถูกกันออกไปไม่ให้มีโอกาสในการปกครอง
เช่นเดียวกับซากิส อาบูเซอิด สื่อมวลชนของเลบานอนที่มองว่าความเคลื่อนไหวนี้ไม่เหนือคาด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสาอุเพิ่งลงนามข้อตกลงหลายฉบับกับสหรัฐ
กษัตริย์ซาอุได้รับรองความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อสหรัฐและพันธมิตร
นี่จึงเปิดทางให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจภายในราชวงศ์ซาอุดเปลี่ยนตัวราชทายาทองค์ใหม่
เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานยังทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองนายกรัฐมนตรี และยังทรงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต่อไป
โดยก่อนหน้านี้พระองค์ทรงประกาศวิชั่น สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นแผนพัฒนาของซาอุดีอาระเบีย ที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศลดการพึ่งพาน้ำมัน
โดยหันไปลงทุนพัฒนาภาคส่วนอื่นๆ ซึ่งคาดกันว่าวิชั่น สองพันสามสิบ จะเป็นนโยบายเศรษฐกิจที่พระองค์จะเดินหน้าผลักดันต่อไป
แต่ที่ถูกจับตาว่าจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของตะวันออกกลาง
คือจุดยืนนโยบายต่างประเทศสายเหี่ยวของรัชทายาทองค์ใหม่
เมื่อบวกกับความไร้ประสบการณ์ทางการทูต
ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนแสดงความกังวล
โดยเฉพาะการที่พระองค์มีบทบาทสำคัญ
ในการนำซาอุดีอาราเบียถล่มเยเมน
เพื่อช่วยเหลือประธานาธิบดีอับดรับบูมันซูฮาดี
ขับไล่กระบดฮูตีที่ยึดเมืองหลวง
ซึ่งผ่านมาสองปีสงครามยังไม่ยุติ
และยังมีข้อกล่าวหาว่าปฏิบัติการของซาอุดีอาราเบีย
ทำให้มีพลเรือนเยเมนเสียชีวิตจำนวนมาก
นอกจากนี้เจ้าชายโมฮาเมดบินซาวมานยังมีจุดยืนแข็งกล้าว
ต่อประเทศคู่แข่งอิทธิพลในตะวันออกกลางอย่างอีราน
เมื่อเดือนที่แล้วทรงให้สัมภาษณ์ว่าการเจรจากับประเทศมุสลิมชีอะอย่างอิหร่านเป็นไปไม่ได้
เพราะอีรานต้องการควบคุมโลกอิสลาม
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดีอาระเบียกับกาต้าในอนาคตถูกมองว่าอาจเลวร้ายลง
หลังเมื่อต้นเดือนซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอีกหลายประเทศในโลกอาหรับ ได้ประกาศตัดสัมพันธ์กาตาร์
ด้วยข้อกล่าวหาว่ากาต้าสนับสนุนการก่อการร้าย
ขณะที่การปลดเจ้าชายโมฮาเหม็ดบินนาเยฟ ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ออกจากตำแหน่งมงกุฎราชกุมารซาอุ
อาจยิ่งทำให้ยากสำหรับกาตาร์ที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียและประเทศเพื่อนบ้าน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน